ที่หายไปจากกอดของแม่เลย
คือเรื่องนี้เนี่ยหลายคนกลัวว่า

หลายคนก็สงสัยว่าคนใกล้ชิดหรือเปล่า
อาจจะเป็นคนใกล้ชิดของครอบครัวหรือเป็นคนสนิทของแม่น้องต่อที่มาเอาเด็กไปหรือเปล่า
เกิดทั้งปัญหาครอบครัวฝั่งนิ่มก็คือแม่เด็กกับฝั่งครอบครัวของสามี
ดูไม่ลงรอยกันแล้วเริ่มมีปัญหากันแล้ว

ชาวบ้านเองก็เหมือนกันหลายคนก็ยังคิดว่าหรือน้องต่อเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แม่อาจจะพลาดหรือจะอะไรแล้วก็เลยเอาไปอำพราง

เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องใกล้จะคลี่คลายแล้ว
เพราะตำรวจบอกจะเอาทั้งนิ่มและพุทธคือพ่อแม่ของต่อน้องต่อเนี่ย
เข้าเครื่องจับเท็จจะตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วย
แล้วล่าสุดทีมข่าวเราเพิ่งได้มาเลยนะคะ
เป็นภาพสุดท้ายของน้องต่อก่อนที่จะหายตัวไปภาพนี้ค่ะ
นิ่ม พาน้องต่อไปหาหมอเที่ยงยี่สิบนาทีวันที่สี่กุมภาพันธ์นะคะ
คือวันนั้นเนี่ยก่อนที่เช้าวันที่น้องจะหายตัวไป
น้องไม่สบายค่ะมีไข้ขึ้นสูง สามสิบแปดจุดเจ็ด องศา
นิ่มผู้เป็นแม่ก็เลยอุ้มน้องต่อซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างสีน้ำเงิน
ซึ่งมีนายประสานก็คือพ่อของนิ่มเป็นคนขี่
พาไปที่สถานีอนามัยที่จังหวัดนครปฐมที่อบตบางไซป่า
กล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นภาพที่นิ่มอุ้มน้องต่ออยู่ในมือ
ก็คืออยู่ตรงกลางเนาะพ่อเป็นคนขี่ไปสถานีอนามัย
บ่ายโมงสิบนาทีค่ะวงจรปิดจับภาพรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างสีน้ำเงินคันเดิม
ขี่กลับบ้านหลังจากที่หาหมอเสร็จแล้ว
พ่อเป็นคนขี่เหมือนเดิมแต่นิ่มไม่ได้นั่งซ้อนท้ายแล้วนะ
ตอนแรกนั่งซ้อนท้ายกันไปสามคนใช่ไหม
ขากลับนั่งอยู่ในรถพ่วงข้าง
ซึ่งมุมกล้องตรงนี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นน้องต่อ
แต่ว่านิ่มบอกว่าอุ้มน้องกลับมาบ้านด้วยจริงอยู่ในมือ
ตัวพ่วงข้างมันบังมันบังเด็กพอดี

แล้วนิ่มบอกว่านิ่มไม่ได้โกหก
นิ่มมีหลักฐานยืนยันว่าวันนั้นพาน้องต่อไปหาหมอ
หลักฐานคือประหลอดวัดไข้ค่ะ
นี่ค่ะ สามสิบแปดจุดเจ็ด น้องไข้ขึ้นสูงจริงๆ
หาหมอเสร็จก็พากลับบ้านแล้วไม่ได้พาไปไหนอีก
จนกระทั่งเช้าวันที่ห้ากุมภาพันธ์เจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะ
ที่บอกสลึมสลืออยู่แล้วเห็นเหมือนผู้ชายสีเหลืองเดินมาแล้วอุ้มน้องต่อออกไปจากอกอะ

หลังจากวันนั้นห้ากุมภาพันธ์จนวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์

เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่สพคลองหลวงติดตามความคืบหน้าคดี
วันนี้วันที่เก้าแล้วค่ะทุกคนร้อนใจมาก
ตำรวจเชิญตัวทั้งนิ่มและพุทธพ่อแม่ของน้องต่อแล้วก็ญาติอีกหลายคน
ทั้งนายกล้าในกล้านี่คือแฟนเก่าของนิ่มนะ
คบกันได้ประมาณเดือนนึงแล้วก็มีลุงแจ้ลุงแจ้คือเพื่อนสนิทของพ่อนิ่ม
ที่ก็เคยมีสัมพันธ์กับนิ่มเชิงชู้สาวเมื่อหนึ่งปีก่อนด้วย
แล้วก็เชิญตัวพ่อของนิ่มคือนายประสานไปพูดคุยกับลูกสาวเป็นการส่วนตัว

ปิดประตูไม่ได้ยินเสียงก็จริงแต่มันเห็นสีหน้าเนอะ
บอกว่านิ่มเนี่ยดูมีสีหน้าค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดกว่าทุกวัน
มีบางจังหวะนิ่มกอดอกแล้วก็น้ำตาคลอด้วย

เราก็ได้แค่สังเกตท่าทีนี่เนี่ยจังหวะแบบนี้ค่ะ
หรือว่าลุงแจ้ที่เคยมีสัมพันธ์กับนิ่มเนี่ย

เหมือนกับตำรวจก็อยากรู้ว่าตกลงแล้วน้องต่อ

คือกล้าเองก็ปฏิเสธบอกคบได้เดือนเดียว

แจ้บอกอุ้ยเคยมีอะไรกันนั่นหนึ่งปีก่อนแล้ว

ในพุทธก็ยืนยันนิ่มก็ยืนยันว่า

มันจะได้ตัดข้อสงสัยเรื่องนี้ออกไปไง ทีนี้ นิ่มคุยกับพ่อ ไม่ นิ่มคุยกับพ่อ
ได้ยินเสียงเห็นแค่ท่าทีแต่พ่อเดินออกมา นักข่าวชาร์จเลยค่ะว่าคุยอะไรกับลูกสาวบ้าง ครับ
เป็นยังไงบ้าง ลองฟังเสียงพ่อนะคะ น้องเครียดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมออกมาเดี๋ยวผมก็ สารวัตรให้พ่อไปคุยอะไรกับน้องอะคะ ก็คุยกับเรื่อง
เรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าไปหาข้อมูลอะไรตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขอนั่นเดี๋ยวผมจะคุยเขาก่อน
ทีนี้หนึ่งในประเด็นที่สอบปากคำนิ่มแม่ของน้องต่อคือ
เรื่องบัญชีธนาคารของในพุทธสามี
คือธนาคารกสิกรไทยมันมีเงินอยู่ในบัญชีแค่ หนึ่งพัน บาท
แต่มันไปเจอความผิดปกติบัญชีธนาคารออมสินของนิ่ม
ที่มีเงินโอนเข้ามา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็มีการโอนต่อไปให้กับคนในครอบครัว
ซึ่งตอนแรกนิ่มตอบไม่ได้ว่าเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่โอนเข้ามานี้
มาจากไหนเป็นเงินค่าอะไร

วันนี้ตำรวจพาเธอไปสอบไทม์ไลน์
วันที่สี่กุมภาพันธ์ ไปไหนยังไงกี่โมงบ้าง
เธอก็บอกว่าวันที่สี่กุมภาพันธ์เธอไปทั้งหมดสี่สถานที่
ที่แรกคือไปส่งพุทธที่โรงงาน
ที่ที่สองคือเอารถไปจอดที่บ้านพ่อแล้วก็ออกมาพร้อมพ่อ
ที่ที่สามคือไปเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับนมที่บ้านลุงแจ้
และจุดสุดท้ายคือพาน้องต่อไปหาหมอที่สถานีอนามัยบางไซป่า
เพราะมีไข้สูงเธอบอกเธอไปแค่สี่จุดนี้
ประเด็นการสอบปากคำวันนี้นิ่มก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่า
ทุกสิ่งที่เธอพูดออกไปคือความจริง

คำตอบที่ให้ก็เป็นคำตอบเดิม
ไม่ได้ฆ่าลูกและไม่ได้ขายลูกให้ใคร
อ้าวแล้วเงินจำนวนนี้มาจากไหนทำไมนิ่มตอบไม่ได้อะ
บอกว่ามันไม่ใช่บัญชีธนาคารออมสิน

เป็นเงินค่าคลอดบุตรจากประกันสังคม
มาตอนที่น้องต่ออายุได้สี่เดือน
เธอบอกว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไปเธอพิสูจน์ได้
และถ้าตำรวจอยากให้เธอเข้าเครื่องจับเท็จเธอยินดี
พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
และเธอเชื่อส่วนตัวนะเธอบอกแบบนี้นะครับ
เชื่อว่าคงมีคนนำลูกไปเลี้ยงดูอย่างดีค่ะ
เงินค่าคลอดค่ะจากประกันสังคมค่ะ
แล้วเรามีการโอนต่อไปให้ใครอะไรยังไง
ไม่มีค่ะก็มีแต่ว่าเบิกมาซื้อของใช้น้องนี่แหละค่ะ

เข้าเครื่องจับเท็จมันช่วยอะไรเราได้ต่อสังคมต่อกัน
ก็คือถ้าเกิดช่วยอะไรเราได้ก็แบบว่าให้
ให้สังคมสบายใจว่าเราไม่ได้ทำจริงนะอะไร
คือเราก็แบบยืนยันเต็มที่

การเข้าเครื่องจับเท็จเรามีความกังวลยังไงบ้างไหม

นิ่มเนี่ยยังอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
ณปัจจุบันนี้นะเธออายุสิบเจ็ดปีนะ

สามีของนิ่มและพ่อของน้องต่อนะคะ

เรื่องที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำเพิ่ม
แล้วก็เรื่องคราบเลือดที่หมอนที่ตำรวจเจอก่อนหน้านี้

มันเป็นรอยแบบที่ตอนนั้นหน้าหนาว
แล้วน้องต่อปากแตกแล้วก็เลยเลือดออกอะนะคะ

คือน้องต่อปากแตกเพราะอากาศมันหนาว
ส่วนประเด็นคราบอ้วกที่ผ้าห่มของน้องต่อเนี่ย
น่าจะเกิดก่อนที่ลูกจะหายตัวไปอีก
เพราะตอนนั้นเนี่ยอารมณ์เด็กอะค่ะบางทีกินนมเยอะไปอะ
มันก็ออกบ้างก็อ้วกบ้างกินอิ่มเกิน
ส่วนเรื่องฝีเท้าปริศนาเสียงฝีเท้าที่บอกว่า

แถวนั้นหมามันเยอะนะ
ที่ตำรวจเขาไปเจอมันมีคราบเลือดอะ

ปกติตรงนั้นน่ะมันจะเป็นที่ประกอบอาหาร

มุ้งที่เอาไปทิ้งอะพุทธว่าไง

จังหวะเปิดซิปมุ้งแล้วซิปมันฝืด
แล้วผมก้มตัวลงหลังไปชนมุ้ง

ไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงอะไรมากมาย
และผมก็ยังมีความหวังว่าผมจะยังได้เจอลูก
อยากให้ใครก็ตามที่เอาลูกไปเอาลูกมาคืนที
ผมเองก็ไม่อยากตกเป็นจำเลยสังคม

คือคนสำหรับคนที่เขาอุ้มไป

เราก็ไม่อยากตกเป็นเป้าหมายของสังคมนะครับ

คุณเอาลูกไปแล้วทำไมคุณไม่พูดความจริงไป

ถ้าผมจะเอาลูกไปให้คนอื่นเลี้ยงเพื่ออะไร
เพื่อที่จะให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกอย่างนี้หรอ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอยากเจอลูกมาก

เนติชาวเลยไปสำรวจความคิดเห็นของชาวบ้านนะคะ

ในเมื่อเราก็รับรู้ข้อมูลมาพอกันเนาะ
แต่เขาเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นอะไรมากกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเป็นคนแถวนั้นนี่เราให้ดูเลยว่า
คิดว่าเรื่องนี้หนึ่งพ่อแม่มีส่วนเกี่ยวข้องทำลูกหาย อ่า
น้องต่อถูกลักพาตัวตามคำให้การของแม่

หรือว่าสี่เป็นเรื่องฆาตกรรม
หรือห้าเป็นอย่างอื่น

ที่ไม่ใช่สี่ข้อนี้ไปคุยกับชาวบ้านหกคนค่ะ
มีนายประกอบที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มีลุงวีพยานคนสำคัญที่บอกว่าเห็นคนใส่เสื้อเหลืองเดินออกจากบ้าน
อีกสี่คนคือป้ายูนป้าเล็กแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ

คำตอบเนี่ยชาวบ้านบางคนอาจจะเลือกมากกว่าคำตอบก็ได้

ข้อแรกคิดว่าพ่อกับแม่มีส่วนรู้เห็นที่ทำให้ลูกหายไหม

แต่ผู้ใหญ่บ้านป้าเล็กนางสาวเอนางสาวบีบอกเห็นด้วย

หรือน้องต่อถูกลักพาตัวไปตามที่นิ่มบอก

คือผู้ใหญ่บ้านป้าเล็กลุงวีป้ายูนเนี่ยบอกน่าจะโดนลักพาตัวไปนี่แหละ

อีกสี่คนบอกไม่น่าใช่
และข้อรองสุดท้ายเรื่องฆาตกรรม
ผู้ใหญ่กับผู้หญิงคนนึงบอก

น่าจะเป็นอย่างอื่นน้องต่อยังไม่ตายแน่
หรือจะคิดเห็นเป็นอื่นทุกคนว่ายังไงบ้างคะทั้งหกคน
เรื่องข้ออื่นทุกคนบอกไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ก็มองว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ

เชื่อว่าน้องต่อถูกลักพาตัวไปนะ
ไม่เชื่อหรอกว่าจะมีแม่คนไหนขายลูกกิน
ส่วนเรื่องคนร้ายลักพาตัวมันเป็นไปได้มากกว่า
คือพ่อกับแม่อาจจะเหนื่อยไงทำงานหนักอะ
มันอาจจะน็อกอะก็อาจจะหลับจริงก็ได้
ก่อนหน้านี้ป้ายูนไปดูดวงกับร่างทรงกุมารทองมาด้วยนะเน
ป้าก็ลองถามดูอะอยากรู้อะเนาะ
บอกเออยังไงเรื่องน้องต่อพ่อหมอรู้ไหม
เขาบอกเนี่ยอีกไม่นานหรอกจะมีคนเอาเด็กมาคืนให้

ยูนก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาหมายถึงใครอะ

ตอบว่าอีกไม่นานหรอกเขาจะเอาเด็กมาคืนให้
แต่เราก็อยากซักว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรนี่เขา

แต่เราไม่ทักเขาตอบไม่ได้เดี๋ยวเขาไปเอาผิดเอาเรื่องเขาไปด่าเขา
เขาไม่พูดอะไรหรอกเขาพูดให้ฟังแค่นี้แหละบอกว่าอีกไม่นานหรอก
เขาจะเอาเด็กมาคืนเขาบอกว่ากลัวกลัวเป็นนอน

เป็นนอนแต่เกลือเป็นนอนหมายถึงอะไรเราก็ไม่เข้าใจหรอกเขาพูดมาแค่นี้นะ
อีกคนนึงที่เนติชาวไปคุยด้วยคือผู้ใหญ่บ้านนะคะ

บอกว่าจากช้อยที่เนให้ให้เลือกมาสี่ข้อนี่นะ
เท่าที่พูดคุยกับชาวบ้านส่วนใหญ่ก็สงสัยทั้งสี่ประเด็นเหมือนกันนั่นแหละ
คือมันมันยากเกินไปที่อยู่คนจะเดินดุ่มเข้าไปในบ้านแล้วอุ้มเด็กออกมาเลย
แต่ผู้ใหญ่เนี่ยสงสัยปมฆาตกรรมจริงนะ
เพราะถ้าลองเทียบกับเคสอื่นที่มันเคยเกิดขึ้นมันมีความเป็นไปได้
ฟังผู้ใหญ่วิเคราะห์หน่อยนะคะ มันเป็นไปได้ยากว่าโจรข้างนอกจะเข้าไปเอาเด็กในบ้านมันรู้ได้ไงอะไรเงี้ยสมมติใช่ไหมความคิดของ
ชาวบ้าน แต่เราก็ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้แต่พ่อแม่เด็กเขาก็ยังยืนยันคำเดิมถ้าสมมติมีการฆาตกรรมอาจจะอาจจะไม่ได้มีเจตนาสมมตินะ เคยเขาเคยมีข่าวออกไปว่า เด็กนอนอยู่พ่อแม่ตื่นมาเด็กไม่หายใจทำนองเนี้ย ครับ
คืออาจจะไม่มีความเจตนาของพ่อแม่
หมายถึงข่าวอื่นนะนะไม่ใช่ข่าวนี้
ขณะเดียวกันนะคะทางชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดค่ะก็
กระจายกำลังกันลงพื้นที่หาเบาะแสเพิ่มเติมที่บ้านน้องต่อ กระจายตรวจสอบทั้งในตัวบ้านพักละแวกเพื่อนบ้าน พื้นที่ในชุมชนทั้งหมดคือกวาดให้เรียบเลยนะคะ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องคนใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยแหละ คือลุงวีบอกเห็นคนใส่เสื้อสีเหลืองเดินอยู่แถวนั้น นิ่มบอกเห็นผู้ชายใส่เสื้อเหลืองๆมาอุ้มน้องต่อไป อ่า

ชาวบ้านบอกเห็นคนใส่เสื้อสีเหลืองวิ่งเข้าไปในซอยข้างบ้านที่เชื่อมกับป่ารกร้างด้านหลังหมู่บ้านอีกเออเอาตำรวจก็ไล่ตรวจให้หมดทุกที่นั่นแหละค่ะ
นายสุบินหรือว่าลุงบินพ่อของนายพุทธก็คือเป็นปู่น้องต่อนะอืม

เป็นแชทค่ะพี่อุ๋ยเป็นแชทที่

น้องชายเนี่ยใช้เฟซบุ๊คของนิ่ม
ส่งข้อความมาหาบอกว่า
บอกพ่อด้วยนะว่าวันนี้กูโดนจับ

ซึ่งน้องชายเนี่ยส่งข้อความมาให้ป้าหมี
ช่วงประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบเอ็ดนาที

เดินทางมาที่สพบางหลวงทันทีเลย
ส่วนพี่สะพ้ายของพุทธพ่อน้องต่อเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่ง

วันที่ห้ากุมภาพันธ์ตอนห้าถึงหกโมงเย็น
ซึ่งก็คือวันเดียวกับที่น้องต่อหายตัวไปนี่แหละ
พอโอนเงินเสร็จปุ๊บก็บอกให้กดเงินออกมาทันที
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
คือเอาเป็นว่าเห็นอะไรแปลก

นึกออกไหมเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวอะ

บางทีมันอาจจะเป็นจิ๊กซอชิ้นเล็กก็ได้

เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะพาตัว
พุทธกับนิ่มไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว

จะมารับไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ก็รอติดตาม